หุ่น เขาใช้หุ่นคุณผู้ชมชาวบ้านรวมไทยพัฒนาจังหวัดตาก มีหุ่น
เขาใช้หุ่นเทพเจ้าในการเฝ้าในการกำบังไม่ให้โควิดเข้ามากล้ำกลายค่ะ
ไปดูกันที่ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตาก
ปิดหมู่บ้านนะจ๊ะจะเข้าจะออกต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายโดยพี่เจ้าหน้าที่นี้ก่อนนะคะ
โดยผู้นำหมู่บ้านก็พากันออกมาค่ะคัดกรองผู้คนที่จะเข้าหมู่บ้าน
ไม่ว่าจะเป็นคนในชุมชนหรือว่าคนต่างถิ่นถ้าหากว่าจะมีการเข้าออกเนี่ยต้องตรวจเข้มแบบนี้เลย
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่นะถ้าจะออกจากหมู่บ้านไปโดยไม่มีกิจธุระเนี่ยก็ไม่อยากจะให้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาใส่ใจดูแลอย่างเข้มงวดนะคะ
แต่คุณผู้ชมไม่ใช่แค่ชาวบ้านผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเท่านั้นที่จะมาคัดกรองหมู่บ้าน
แต่ที่นี่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ที่หลายคนอาจจะแบบ คือ คืออะไรอะคะมาอยู่ ตรงนี้จะว่าไปเนี่ยนะคะจะเป็นอะไรมีความสำคัญแบบไหนไปฟังชาวบ้านดีกว่าค่ะ อะไร เอามา ช่วยคัดกรองเหรออะไรคะอันนี้คือคล้ายๆกับเทพ อีสานเทวดานี่แหละที่
ชนเผ่านับถือ ทำเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามา
ภายในหมู่บ้านครับ ชัดเจนนะคะ แต่ยังไม่เห็นภาพอะ
เดี๋ยวให้ได้ดูแน่นอนนี่ไงคะ

หุ่นเทพเจ้าที่ชาวบ้านทำขึ้นมา
เนี่ยถืออาวุธแล้วก็ใส่หน้ากากป้องกันโควิดด้วย
เขาเชื่อว่าจะเป็นเทพเจ้าที่จะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายป้องกันโควิดไม่ให้มากล้ำกลายบุคคลชาวบ้านต่างในชุมชน
เขาก็เอามาทำแล้วก็ตั้งเอาไว้ณจุดนี้ก็คือทำมาจากกิ่งไม้อะค่ะ
เอามาประกอบกันเป็นหุ่นรูปคนแบบนี้แล้วก็เอามาให้ผู้เท่าผู้แก่ของหมู่บ้านนี้นะคะทำพิธีกรรมก่อน
นี่ถือว่าเป็นความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งนะคะเป็นที่พึ่งทางใจว่าเอาล่ะอย่างน้อยก็มีหุ่นเทพเจ้ามาไล่มาป้องกันเพศภัยสิ่งที่ไม่ดี
เหมือนเหมือนกับที่เราเคยเล่าข่าวเรื่องของการเอาเสื้อแดงมาแขวนหน้าบ้านเอ่ยเอากะเพรามาแขวนบ้างเอ่ย

อันนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมเราก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรก็เล่าให้ฟังเพราะทำอะไรก็ได้ที่มันสบายใจแต่ท้ายที่สุดอย่าลืมดูแลรักษาความสะอาดตัวเองอันนี้ป้องกันโควิดได้แน่นอน
กับสถานการณ์แบบนี้นะผมว่าเรื่องของร่างกายเนี่ยก็ต้องดูแลแต่สำคัญคือกำลังใจเนาะ